คุณผู้ชมคะดิฉันอ่านข่าวมาช่วง สอง สาม สี่ ห้า วัน

ใกล้จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

เดี๋ยวข่าวนี้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นอะไรหรือเปล่า

มีต้นไม้ที่มันตายไปแล้ว

กับอีกเรื่องหนึ่งเจ้าแม่เต่าเรือน
ดูเจ้าแม่เต่าเรือนกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

คุณสืบสกุลมองแล้วเหมือนเต่าที่มีชีวิตไหม

บางคนเขาเชื่อนะว่าเต่าแบบนี้
บางคนเห็นว่ามันเหมือนกระเต่ามีชีวิตเลย
แต่จริงเป็นแค่กระดองเต่าเฉยนะคะคุณผู้ชม

มันเริ่มต้นมาจากเจ้าของบ้านหลังนี้

อยู่ริมถนนพิชัยตัดใหม่ที่สวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยนี่แหละค่ะเขาร่ำลือกัน
ว่าได้โชคจากเจ้าแม่เต่าเรือน

ตาแจ้ก็คือคุณตาจำลองคัมภีร์พฤษอายุเจ็ดสิบปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังตาแจ้คนนี้เลยล่ะค่ะ
บอกว่าห้าเดือนก่อนเพื่อนบ้านเอาตะข่ายไปดักปลากลางทุ่งนา
แล้วมันมีเต่านาติดมาแต่ทีนี้เต่าตายแล้ว
แจ้ก็เลยคิดว่าเก็บกระดอง เต่าไว้ดี กว่าก็ลอง ดูข
ก็เอาเนื้อออกแล้วก็ไปฝังดิน
ไข่เนี่ยมีอยู่ในท้องด้วยนะ
หลังจากนั้นค่ะเอากระดองไปตากแดดอะไรให้ดีเก็บเอาไว้
ตั้งใจว่าจะให้ลูกหลานมาดูว่าเออนี่คือเต่านามันเป็นแบบนี้นะ
วันหนึ่งตาแจ้ฝันค่ะว่าเต่ายังมีชีวิต

แจ้ก็เลยเอาไม้มาเหลาทำเป็นหัวทำเป็นขาทำเป็นหาง

แล้วก็เอาวางใส่พานเก็บเอาไว้บนตู้
พอเพื่อนบ้านแวะมาหาเพื่อนบ้านบอก
แจ้เต่านั้นน่ะมันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า

พอพูดแบบนี้แล้วก็เลยมีการจุดทูบเทียนอธิษฐานค่ะ
ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่เต่าเรือน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าถูกมาแล้วหลายงวดนะ

เขาเรียกกันว่าดอกน้ำมนต์หรือว่าน้ำตาเทียนนี่แหละค่ะ

ชาวบ้านเขาก็เอาเลขเด็ดตรงนี้ไปเสี่ยงโชค

อันนี้จุดหนึ่งที่แรกก็คือที่สุโขทัย

แต่ทีนี้จะพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่โคราช
ที่โคราชเนี่ยตรงนี้คือทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน

เนี่ยคุณสืบสกุลเขาเรียกว่าต่อไม้ประหลาด

มันเอียงอย่างนี้แล้วนะฮะแห้งแล้วนะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะมันล้มตายแบบตายไปแล้วไม่ใช่ตั้งตรงแบบนี้
แต่พอมันตั้งตรงมาได้เหมือนกับฟื้นคืนชีพได้
ชาวบ้านก็แห่ไปขอโชคขอลาบ
ดูสิคะพวงมาลัยดาวเรืองเต็มต้นไปหมดเลย
คนดูแลเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเดิมต่อไม้นี้มันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ที่คันนา
แล้วสองปีก่อนพายุมันพัด
พอพัดเสร็จต้นไม้มันก็ล้มมาพาดอยู่กับคันนา
แล้วต้นใหญ่ไงน้ำหนักมากจะเคลื่อนย้ายไปไหนก็เคลื่อนย้ายไม่ได้
ทีนี้ต้นไม้มันก็เลยตายชาวบ้านก็เลื่อยนะ
เลื่อยตัดไม้ไปทำฟืนเอาไปเผาถ่าน
แต่จู่เนี่ยต่อไม้ที่มันล้มลงมาเนี่ยมันมาตั้งตรงได้อีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็เชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของรุคเทวดาที่สิงสถิตอยู่
รวมถึงต้องการหาที่อยู่ใหม่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งด้วยครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยต้นไม้ล้มมานานไม่มีคนสนใจ
แล้วทีนี้อันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาเล่ากันบอกว่า
งวดที่ผ่านมาเนี่ยรุกคเทวดามาเขย่ารถ
ของคนที่มาขอเลขเด็ดทำให้รถยางแตก
แตกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุจอดอยู่ใกล้กับต่อไม้นี่แหละ
แล้วหมายเลขทะเบียนรถมันดันไปตรงกับรางวัลเลขท้ายพอดี

ว่าเขาเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเขาบอกมาเป็นเลขสองตัว
เออ เดี๋ยวพูดหน้าจอไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะพิมพ์ให้ในคอมเมนต์ในFacebook ค รับ
แต่ยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวแบบนี้
เราก็ต้องพ่วงห้อยท้ายไว้เหมือนกับหน้าจอที่ขึ้นค่ะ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

สิ่งที่สำคัญตั้งใจทำงานแล้วจะรวยเองนะคะ